ในวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันนะครับที่ต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย
เมื่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้รับรองตามมติคณะรัฐมนตรี
นำความกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรสยามกุฎราชกุมาร
ในฐานะองค์รัชทายาทขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกกล้องในรัฐสภา
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผมจะได้นำความ กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร
ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของประชาชนชาวไทยสืบไป
ยืนยันว่าเป็นการดำเนินการตามพระราชประเพณี และเป็นไป
ตามรัฐธรรมนูญ คือกระบวนการของการกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมาร เสด็จขึ้นครองราชย์
เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ซึ่งวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทั้งหมด
พร้อมฝากถึงประชาชนไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
เพราะประเทศไทยอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอดชีวิต
มีการประชุมเพื่อรับทราบเป็นการเริ่มต้นของกระบวนการดังกล่าวนั้น นะและเพื่อได้ทำหนังสือแจ้งมายังประธานสภานิติแห่งชาตินะครับ ก็แจ้งไปนะครับ
ตามหลักการ เพราะนั้นก็ เป็นไปตามพระราชประเพณีกรมธรรมบาลและรัฐธรรมนูญถูกต้องครบทุกประการ อันนี้เมื่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติทราบแล้วที่มีการประชุมต่อเนื่องกันวันนี้ ก็จะได้อัญเชิญ
พระราชทายาทนะครับ ทรงขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับรัชกาลที่สิบต่อไป อันนี้เป็นไปตามความในมาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ

นะก็เป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละ

ขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศต่างให้ความสนใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
รายงานการประชุมสนชเป็นกรณีพิเศษ
และให้ข้อมูลถึงแนวปฏิบัติที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ซึ่งก็คือการที่ประธานสนช จะต้องนำความกราบบังคมทูลเชิญองค์พระราชทายาท
ขึ้นทรงราชสืบสันตติวงศ์ต่อไป
เช่นเดียวกับเว็บไซต์สถานีโทรทัศน์อัลจาซีรา
ที่รายงานว่าการแจ้งต่อที่ประชุมสนชในวันนี้
เกิดขึ้น หก สัปดาห์หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคต
โดยกระบวนการต่อจากนี้น่าจะใช้เวลาอีกไม่กี่วัน
ซึ่งผู้สื่อข่าวประจำประเทศไทยของอัลจาซีราก็คาดการณ์ว่า
ประธานสนชอาจจะกราบบังคมทูลอัญเชิญพระองค์สืบสันตติวงศ์ในวันพฤหัสบดีนี้
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร
จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบของราชวงศ์จักรี
ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีอายุกว่า สอง ทศวรรษ
การเป็นปลาตัวหนึ่งนั้นเป็นอย่างไร ในขณะที่คุณเป็นปลาอยู่แล้ว มาเป็นส่วนหนึ่งของรายงานด้วย